ท่านผู้ชมครับมีลูกชายของสสนนทบุรีพักเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชน
ค่ะ บอกว่าคดีไม่คืบหน้านี่ฮะ ถูกผู้ชายสองคนเนี่ยมาดักทำร้ายรุมทำร้าย
ดูสิฮะบาดเจ็บหน้าตาแบบ บวมปูดยับเยินหมด สิบโทชัยวัฒน์เจริญนนทสิทธิ์นะครับ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นลูกชายของนายวัญชัยเจริญนนทสิทธิ์สสนนทบุรีพรรคเพื่อไทย
มาร้องขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชนบอกชายสองคนเนี่ยรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
ก็อย่างภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี่ฮะทุกวันนี้ยังมีรอยฟกช้ำอยู่เลย
ใต้ตาขวาโพรงจมูกใบหูข้างซ้าย ตามร่างกายก็ฟกช้ำหลายแห่ง
สิบโทชัยวัฒน์เนี่ยบอกว่าอย่างนี้ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือช่วงเย็นสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนั้นไปกินข้าวกับแฟนของเขา แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆตามกล้องวงจรปิดนี่เลยนะฮะ
ไปกันเก้าคนจังหวะที่เดินกลับมาที่รถกำลังจะเปิดประตูรถ
ผู้ชายคนนึงมาดึงประตูไว้แล้วพูดว่าว่าไง หลังจากนั้น ก็มีผู้ชายคนนึงเข้ามาแล้วลุมทำร้าย
พอตั้งสติได้เนี่ยเขาบอกเขาก็รีบพาแฟนขับรถออกจากลานจอดรถทันที
นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดที่ลานจอดรถนะครับ แต่ผู้ชายที่ก่อเหตุสองคนยังขี่จักรยานยนต์ไล่ตาม ไล่ตาม
มาทุบรถด้วยนี่ฮะ สุดท้ายเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้ที่สพประตูน้ำจุลาลงกร นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
คนก่อเหตุ ใช่ครับใช่ครับ ที่มาลุมทำร้ายเขา แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับคดีมันไม่คืบหน้าเอาลองฟังเขาหน่อยนะฮะ
เขาได้ทักผมแล้วก็เลยต่อยผมมาเลยแล้วก็เลยบอกว่าผมก็พยายามล็อก

ล็อกได้คนหนึ่งแล้วก็คือหันไปอีกคนนึงอีกคนนึงก็ต่อยผมผมคิดว่ามาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่ทำร้ายเราเป็นใครเรารู้จักไหม
ที่เห็นคร่าวก็คือจะเป็นแฟนเก่าครับแฟนแฟนเก่าของแฟนณปัจจุบันนี้ครับ
ผมโทรหาเขาเนี่ยที่สพเนี่ยเขาก็บอกว่าเอองั้นเป็นวันอาทิตย์ได้ไหม
ผมเข้าเวรพอดีแล้วก็จะนัดผู้เสียหายไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยทำไมต้องพูดแบบว่า ต้องนัดนัดผู้เสียหายไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็แบบทำไมไม่มีความเป็นธรรมให้ผมเลยแบบว่าผมก็กลัวว่าผู้เสียหายน่ะ
ถ้ามาเจอกันในวันนั้นเขาอาจจะทำอะไรผมหรือเปล่าหรือแบบว่าเขาอาจจะมาดักรอ
ก่อนที่ผมจะเข้าไปถึงสพหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะผมยังไม่มั่นใจเลยว่าตำรวจเนี่ยดำเนินดำเนินการไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะผมก็ไม่ไม่รู้ว่าขบวนการของตำรวจเนี่ยเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ

อันนี้ที่สิบโทชัยวัดเขามาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะ

เขาอ้างว่าคดีทางตำรวจเนี่ยมันไม่คืบหน้าตั้งแต่เกิดเรื่องตำรวจก็ติดต่อมาหานั่นแหละ
เพราะว่ายังพักรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่พอออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ย
เรื่องมันเงียบหายไปเลยโทรไปหาตำรวจเจ้าของคดี
ก็ติดต่อไม่ได้ไม่รับสายเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้า
เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชน แล้วก็ขอให้ตำรวจเนี่ย
เร่งดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุด้วยเพราะเขาถูกทำร้าย ขณะที่ นาย
วัญชัยเจริญนนทศิษย์นะฮะสสนนทบุรีที่เป็นพ่อของคนเจ็บบอกว่าในฐานะคนเป็นพ่อรู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำกันรุนแรงเกินไป
ยืนยันว่าจะไม่ยอมความจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อ้าวเดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องรอฟังความคืบหน้าจากตำรวจ
แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าเออตกลงแล้วมันมีเหตุการณ์เหมือนกับที่
ทางคนเจ็บเนี่ยเขาบอกหรือเปล่านะฮะ